ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักจะมีเสน่ห์ถูกใจคนรอบข้างพร้อมกันหลายคน
แต่ไม่มีคนในฝันขอให้ยึดหลักรักคนที่เขารักเราดีกว่า
คนมีครอบครัวอาจห่างเหินจากภาระงานหนัก สุขภาพระวังโรคไตพิการ เบาหวาน
กระเพาะปัสสาวะทำงานไม่ปกติจะไม่สบายใจจากโรคภัยของมิตรสหาย
ต้องไปเยี่ยมญาติมิตรที่ป่วยไข้นอนโรงพยาบาล การเงินมีช่องทางหารายได้จากงาน
ที่กำลังผลิดอกออกผลมีรายจ่ายประจำตามปกติ
รายจ่ายจรเข้ามาบ้างเล็กน้อยไม่สะดุ้งสะเทือน การงานมีความสำเร็จดี
มีคนสนับสนุนมีโอกาสติดต่องานแล้วได้ผลประโยชน์ที่ปรากฏในรูปเงินทอง
เกียรติยศชื่อเสียงคำชมจะต้องเดินทางกระทันหันเพราะงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์